ส่วนใครที่อยู่นอกบ้านไปทำงานบ้านตักพงตักผ้าอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังกันหน่อย
ช่วงนี้ฝนตกลงมาลำบากสิคุณผู้ชมซักผ้าทีไรเนี่ยฝนตกลงมาทุกที
พอตกแล้วยังไงก็ต้องรีบไปเก็บผ้าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นไปดูค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ อุบัติเหตุในบ้านยังไงบอกแล้วเตือนกันแล้วครับ
อันนี้ดูน่ากลัวนะดูสิ โอ้โหเก็บเลยเก็บเก็บเก็บเก็บ เนี่ยลื่นไปเลย
เก็บเก็บอะไร เก็บเก็บผ้าต่อดีกว่า
แล้วยังไงต้องซักใหม่ไหมนะ มันก็ต้องซักแหละผ้าตกลงไปแล้ว อุ้ย
แต่ดูเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนก็รีบ เพื่อนไม่ถาม
เราก็ว่านึกว่าจะมาช่วยเราแต่ล้ม

เก็บผ้าก่อน อาจจะเป็นห่วงไงว่าเอออาจจะเป็นผ้าที่แบบเป็นของลูกค้าหรือเปล่า
เพราะเป็นซักรีดใช่ไหมฉันก็ไม่ทราบ
วินาทีนั้นอาจจะมีฝนโปรยปลายนิดหน่อยหรือเปล่า

เอาคนห่วงคนห่วงเนี่ยห่วงกันหลายอย่างห่วงทั้งผ้าห่วงทั้งคนล้มนะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันระมัดระวังอย่างมากรีบก็ใช่อยู่
แต่ถ้าพื้นมันเป็นกระเบื้องแล้วโดนน้ำแบบนี้โอกาสลื่น
เอาให้ดูอย่างที่บอกไม่ได้ดูขำอย่างเดียวดูเพื่อเตือนภัยกันนะจ๊ะ